ทีนี้คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเราเสียตำรวจไปทั้งหมดสองนาย
สารวัตรสิวผู้กำกับเบิ้มใช่ไหม
ล่าสุดนี้เนี่ยนะคะทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
ก็มีคำสั่งค่ะให้ตั้งตำรวจสี่นายเข้ารักษาการในตำแหน่งที่ว่างแล้ว
ดูรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก็มีคำสั่งที่ สองร้อยสี่สิบหกทับสองพันห้าร้อย
ให้พันตำรวจเอกพักขพลสุชน ผู้กำกับกลุ่มงานถวายความปลอดภัย
กองบังคับการตำรวจทางหลวง รักษาราชการแทนผู้กำกับการ อืม
กองบังคับการตำรวจทางหลวงอีกตำแหน่งนะคะ
อันนี้คือรักษาการแทนตำแหน่งของผู้กำกับเบิ้ม
ส่วนให้พันธุ์ตำรวจโทนโรธยุวบูรณ์รองผู้กำกับการ หก
กองบังคับการป้องกันและปรับปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
รักษาราชการแทนรองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวงอีกตำแหน่งนะคะ
แล้วก็ให้พันตำรวจโทกฤษธีระเวชสุวรรณสารวัตรกองกำกับ ห้า
กองบังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์รักษาราชการแทน
ตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสองตำรวจทางหลวงอีกตำแหน่งหนึ่ง
และอีกหนึ่งนายค่ะก็คือให้พันธุ์ตำรวจตรีกล้าสมบัติพิบูล
สารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองตำรวจทางหลวงโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
อันนี้เนี่ยนะคะให้มีผลตั้งแต่ แปด กันยายนเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ก็คือเอาง่ายสรุปให้ควบตำแหน่งมีอยู่สามคน
และให้ย้ายขาดหนึ่งคนคือพันตำรวจตรีกล้านะคะคนหลังสุดคนที่สี่นี่แหละค่ะ
แล้วก็จากข้อมูลเนี่ยพบว่าพันตำรวจเอกพักขพลผู้กำกับเดี่ยวเนี่ย
จะมารักษาการแทนผู้กำกับเบิ้มเป็นคนสิงห์บุรี
จบการศึกษาจากนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สี่สิบ
แล้วก็นักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ ห้าสิบเก้า
เคยเป็นพนักงานสอบสวนสพเมืองสงขลาแล้วก็สพเมืองภูเก็ตค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่กองบัญชาการศึกษา
หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นรองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบราม
แล้วก็ย้ายไปเป็นสารวัตรใหญ่ที่สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปด
ย้ายไปเป็นรองผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
แล้วก็มานั่งในตำแหน่งผู้กำกับกลุ่มงานถวายความปลอดภัย
กองบังคับการตำรวจทางหลวง
ส่วนทางด้านพันตำรวจโทกฤษที่จะมารักษาตำแหน่งของสารวัตรสิว
รักษาการในตำแหน่งของสารวัตรสิวที่เคยปฏิบัติหน้าที่
สารวัตรกองกำกับการสองตำรวจทางหลวงเนี่ยนะคะ
เคยรับผิดชอบพื้นที่ที่นครสวรรค์อยู่ที่นครปฐมอยู่นะคะ

ใช่อยู่ประมาณสี่ปี
และอีกหนึ่งท่านคือพันธุ์ตำรวจตรีกล้า
ที่จะมารักษาตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสองอีกคนนึงเนี่ย
ก็เคยปฏิบัติหน้าที่เป็นนายเวรของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
คือตามที่เรารายงานก็คือสารวัตรสิวเอง
ท่านก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาในพื้นที่ได้ไม่นาน
แล้วทีนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจโทกฤษที่จะมารักษาการตำแหน่งแทนสารวัตรสิวเนี่ย

เดี๋ยวช่วงข่าวเช้าหัวเขียวนะ

เป็นคำเตือนที่มีคนเตือนพันธุ์ตำรวจโทกฤษด้วยนะ
ว่าอย่าไปยุ่งกับกำนันนก